เรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นดิฉันว่าชื่อเรื่องนี้เนี่ยพอมันมีการแชร์กันต่อเนี่ย
ทำเอาชาวเน็ตทำเอาคนไทยปวดหัวปวดเหตุไปตามกันนะหนึ่งในนั้นเป็นดิฉัน
ดิฉันก็พยายามที่จะเอ๊ะบวกลบคูณหารว่ามันใช่ไหม
ก็ได้คำตอบแบบที่น้องเขาทำค่ะ
คือโจทย์คณิตศาสตร์เด็กปหนึ่งคุณครูตั้งโจทย์มาแบบนี้
อนุญาตเท้าความนะบอกว่าโจ้เนี่ยมีมะม่วงสิบสองผล
โจ้จอยมีมะม่วงมากกว่าโจ้แปดผล
มากกว่านั่นหมายความว่าจอยต้องมีมากกว่าสิบสองอยู่แล้ว
แต่ปรากฏว่าครูเนี่ยคุณผู้ชมไปเฉลยบอกว่า
จอยเนี่ยมีมะม่วงสี่ผลคือเอามาลบกันนะคะ
จริงแล้วต้องนำมาบวกกันถูกไหมคะ ใช่ค่ะ
มันเกิดเรื่องแบบนี้ปุ๊บชาวเน็ตบอกว่าเอ๊ะนี่มันคือปัญหาชาวหรือเปล่า
มีอะไรแอบแฟงซ่อนเร้นหรือเปล่า
เรื่องนี้ทำให้ทุกคนงงกันไปตามกัน
พยายามที่จะช่วยกันขบคิดว่าโจทย์เนี่ยใครถูกใครผิดกันแน่

เรียนคณิตศาสตร์มาตั้งแต่ปหนึ่งนี่ถูกหรือเปล่านะ

พยายามนั่งคิดว่าเอ๊ะหรือมันไม่ใช่

แต่สุดท้ายวันนี้จบดราม่าเรื่องนี้แล้วนะคะ

ที่น้องเรียนน้องสังกัดอยู่นะคะ
ออกมาขอโทษขอโพยกับสังคมแล้วนะคะ
ก็ยอมรับแต่โดยดีแล้วค่ะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
คุณครูประจำชั้นของน้องปหนึ่งคนนี้เนี่ย
รับเลยนะว่าตรวจการบ้านผิด
เพราะว่าคุณครูเนี่ยเหมือนแบบไปตั้งประเด็นไว้ในใจแล้วนะคะ

แล้วตรวจของน้องคือ๓๐คน

แล้วตรวจรวดเดียวก็เลยผลมันออกมาแบบนี้
ทีนี้สิ่งที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ย
คุณน้าของคุณน้องป๑ท่านนี้เนี่ย
เอามาโพสต์ตั้งคำถามในเฟซบุ๊ก
คือเขาก็ไม่ได้ว่าจะมาเอาเป็นเอาตายอะไรหรอกค่ะ
แต่อยากให้ชาวเน็ตช่วยขบคิดกันหน่อย
ว่ามันใช่ไหมหลานฉันผิดหรือว่าคุณครูผิด
ล่าสุดวันนี้เนี่ยนะคะแปดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือโรงเรียนชุมชนวัดหนองตำลึง
ตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ผู้อำนวยการของโรงเรียนนะคะก็คือคุณจำนงมิ่งเจริญ
ก็เชิญคุณพ่อคุณแม่คุณน้าของน้องป๑คนนี้เนี่ย
ก็คือประกอบด้วยคุณบัญชาด้วยงาม
นางสาวดวงมณีแซ่โกอายุยี่สิบแปดปี
นางสาวเพ็ญนภาแซ่โกคุณคนนี้คุณเพ็ญนภาเนี่ยเป็นน้า
ที่นำเรื่องราวมาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
แล้วก็มีการตั้งคำถามกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ทีนี้วันนี้พอก็ได้มีการขอโทษขอโพยกันนะ
แล้วก็บอกว่ามันเป็นความผิดพลาด
จากคุณครูตัวผู้สอนเอง
จากว่าคุณครูเป็นคุณครูประจำชั้น
ก็ไม่ได้สอนวิชาคณิตศาสตร์วิชาเดียวนะ
สอนทุกวิชาเลยก็อาจจะมีความผิดพลาดไปได้
หลังจากที่การพูดคุยน้าสาวของผู้โพสต์
เขาก็มีการออกมาขอโทษด้วยนะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าตอนที่โพสต์ไม่ได้คิดอะไรนะ
โพสต์ไปคือโพสต์เกือบทุกข้อนั่นแหละ
คือนอกจากโจ้กับจอยแล้วก็มีเรื่องของแตงกวาด้วย

บอกว่าคือสิ่งที่โพสต์ไปแค่คิดว่า
สิ่งที่เราสอนหลานมันถูกต้องแล้ว
แต่ทำไมคุณครูไปตรวจการบ้านแล้ว

อยากจะขอความคิดเห็นจากเพื่อนที่อยู่ในเฟซบุ๊ก
เพื่อนที่อยู่ในเฟซบุ๊คเข้ามาอ่านแล้วมาช่วยกันตอบหน่อยได้ไหม
ก็เป็นการ แต่ทุกคนเห็นแล้วก็งงนะคะ
ก็งงเหมือนกันว่าสรุปมันถูกหรือมันผิด
หรือมันเป็นปัญหาชาวเหมือนที่คุณบอกเนี่ยนะคะ
แต่ตอนนี้คุณน้าบอกเข้าใจแล้ว
ว่าครูได้ตั้งคำตอบเอาไว้แล้ว

ซึ่งคำถามเนี่ยมันต้องเป็นการบวก
ตอนนี้ไม่ได้ติดใจอะไรคุณครูนะ
และหลังจากการพูดคุยกับทางโรงเรียน
ก็ตัดสินใจลบโพสต์ออกไปแล้ว

บอกว่าเข้าใจคุณครูแล้ว
โพสต์อันใหม่มาเนี่ยเพื่อไม่ให้ตัวคุณครูเอง
เครียดและทางโรงเรียนเสียหายไปมากกว่านี้

คุณครูเป็นคุณครูหลักคุณครูประจำชั้น
คนเดียวสอนตั้งหลายวิชาอาจจะมีเบลอบ้างนะบอก นะคะ ค่ะ

การลบอย่างเดียวก็เลยลบหมดเลย อ๋อคือเขายอมรับเหรอ จ้ะจ้ะจ้ะยอมรับผิดใช่ใช่ ตอนนี้ผู้ปกครองเข้าใจเลยใช่ไหม จะเข้าใจปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ แต่เอาล่ะเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมจบดราม่านะคะ

ให้อภัยแล้วก็ลบโพสต์ไปแล้ว
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความใหม่ขึ้นมา
ส่วนผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดหนองตำลึงบอกว่า
เอาล่ะส่วนตัวก็ต้องขอโทษผู้ปกครองที่คุณครู
ซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาตรวจการบ้านผิดพลาด
เพราะว่าครูคนนี้เป็นครูผู้ช่วย
บรรจุได้ประมาณหกเดือน
และเพิ่งสอนน้องปหนึ่งเป็นการสอนครั้งแรกด้วย
ทีนี้เนี่ยพอมันมีประโยคนี้ออกมาจากผู้อำนวยการ
ปุ๊บ ชาวเน็ตเขาก็ตีคำถามกลับไปเลยค่ะว่า
เอ๊ะนี่มันสะท้อนถึงมาตรฐานของครูผู้ช่วยหรือเปล่า
ถึงแม้ว่าจะเป็นการสอนครั้งแรก
แต่ก็ต้องไม่ประมาทแต่ก็ต้องมีความรอบคอบมากกว่านี้หรือเปล่า
โดยเฉพาะการตรวจการบ้านเด็กเนี่ยต้องรวบรัด รอบครอบ
แต่มันมีการตั้งคำถามอย่างที่คุณเล่าไป
คือมันมีการเจาะจงคำตอบไปแล้วค่ะ
เขาก็ตรวจรวดเดียวเลยมันรวบรัดเกินไปมันไม่รอบครอบ
และที่สำคัญมีนักเรียนกว่า สามสิบ คนด้วย
ก็เลยทำให้มีการผิดพลาดกันเกิดขึ้น
พอบอกด้วยว่าก็เคยบอกไปแล้วในที่ประชุม
บอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องของการตรวจการบ้าน
ซึ่งทางผู้ปกครองเด็กก็เข้าใจแล้วด้วย
ส่วนตัวครูผู้สอนก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ดี
แต่ว่าทางโรงเรียนเอาล่ะถึงว่าไม่มีเจตนา
แต่ก็ต้องมีการตักเตือนแล้วก็ยอมรับความผิดพลาดของครู
ต้องมีการพัฒนาต่อไปด้วยนะคะ เพิ่งมาจบได้ประมาณหกเดือนนะครับก็เขาสอนเด็กป หนึ่งเป็นสอนครั้งแรก
ตรวจนี้ผู้ปกครองก็อธิบายแล้วว่ามันเป็นการตรวจรวบรัด ครูไม่ได้เจตนาเพียงแต่บวกเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกเนี่ย มันถ้าถูกก็ถูกหมดทั้งห้องปิดกระบิดหมดห้องเช้าข่าวมันเป็นช่วงเย็นจะกลับบ้านครูก็รีบตรวจครับ มีของน้องคนเดียวหรือเปล่า ทั้งสามสิบครับ ทีนี้เนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามที่ติดต่อ
ไปที่คุณครูผู้สอนเป็นครูประจำชั้นน้อง
นักเรียนชั้นปหนึ่งรายนี้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยคือก็ไม่อยากจะตอบคำถามสื่อแล้วค่ะ
เพราะว่าต้องบอกเลยว่าพอมันเป็นครั้งแรกของการสอน

แล้วมาเจอประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีแบบนี้
และที่สำคัญมันถูกแชร์ต่อออกไป
เขาบอกว่าตัวเขาเองก็เสียใจเสียเซลล์
แล้วตอนนี้สภาพจิตใจคือแย่มาก
เอาจริงนะเป็นเราไปเริ่มฝึกสอนครั้งแรก
เจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วมีการถูกตีกลับ
แต่ว่าเอาล่ะคนเราคุณผู้ชมถามตัวเองเลยว่า
เกิดมาไม่เคยทำอะไรผิดพลาดบ้าง

ขอโทษแล้วให้อภัยกันเป็นบทเรียนนะคะ

ก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาต่อไป
อย่าให้เป็นตราบาปของคุณครูรายนี้
พอแล้วจบดราม่าเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
คุณครูท่านนี้ก็ถือว่ามีความรับผิดชอบมากพอสมควรนะคะ
เป็นครูประจำชั้นสอนหลายวิชา

ภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์
เพราะฉะนั้นก็มีเบลอหลงลืมกันบ้างนะคะ